มาช่วงนี้ขอเอาใจสายมูเตลูนิดนึงคุณ

ดาวพระฤหัสสบดีจะย้ายหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่เชื่อเรื่องนี้มากเลยก็คือ
นักร้องเสียงดีมากความสามารถคนนี้คุณเก่งทัชยะค่ะ
โพสต์ภาพตัวเองเนี่ยไปแช่น้ำมนต์ไปอาบน้ำมนต์
พิกัดก็คือวัดโคกพระเจดีจังหวัดนครปฐม
แคปชั่นบอกว่าที่เห็นนิ่งเพราะรอซิ่งพรุ่งนี้
ตุนบุญไว้พรุ่งนี้ที่รอคอยสวัสดีดาวพฤหัสยักษ์มาแล้ว
ไปสอบถามคุณเก่งทัชยะเรื่องความเชื่อเขาบอกว่า
เป็นการล้างเนื้อล้างตัวเพื่อรอรับสิ่งใหม่ก็คือ
เดี๋ยวคืนนี้จะไหว้ตามเลิกก็คือสองทุ่มสี่สิบสองนาที
ฟังอีกครั้งสองทุ่มสี่สิบสองนาทีนะคะ
และที่ไปวัดนี้เพราะเขาบอกว่าหลวงตาเนี่ยโอ้โห
ศักดิ์สิทธิ์มากเป็นความเริ่มสายศรัทธาส่วนตัว
เคยมาสะดอกเคราะห์ยังไม่ทันเสร็จพิธี
รับงานเลยจ้าโทรศัพท์มาสามสิบงาน
เยอะมากนะปังสุดอะไรสุด
ว่าแล้วบันเทิงไทยรัฐขอจัดเต็มค่ะ
ลับไหว้พระก่อนดาวพฤหัสย้ายคืนนี้
ตามคำแนะนำของอาจารย์ช้างทศพรนะคะ
เริ่มจากตั้งนาฬิกาไว้เลยยี่สิบนาฬิกาสี่สิบสองนาที
เตรียมบทสวดมนต์ไหว้พระบูชาดาวพฤหัสกลางแจ้งนะ
หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเตรียมพระพุทธรูปปางสมาธิ

ผลไม้สีเหลืองห้าอย่างและพวงมาลัยดอกดาวเรือง
เทียนหนึ่งคู่ทูบห้าดอกสวดตามบทสวดที่ให้ไป
ที่สำคัญไหว้พระแล้วก็อย่าลืมไหว้พ่อแม่
กระตันยูต่อท่านเพราะดาวพฤหัสคือดาวของผู้หลักผู้ใหญ่
หากใครรู้คุณคนจะยิ่งเจริญนะคะ คุณเริ่มจากการทำบุญที่บ้านก่อน ดาวพฤหัสหมายถึงผู้ใหญ่การ
ดูแลบุปการีอันนี้สำคัญมากความกตัญญูเนี่ยยังไงก็ทำให้ชีวิตเรามีความเจริญก้าวหน้าเดือนตุลาเนี่ยเป็นเดือนที่สำคัญมากในทางโหราศาสตร์ด้วยนะครับเพราะว่า